สาวสวยอย่างเบนเรวิยานันกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
คือจริงเนี่ยสาวเบนเนี่ยเขาแจ้งเกิดมาจากบทเล็กในละครเรื่องสงครามนางงามเองนะ
แต่ตอนนี้น้องเนี่ยพัฒนาตัวเองผลักดันจนตอนนี้เนี่ยได้เป็นนางเอกเจ้าน้ำตาแห่งวิกอโศกแล้วค่ะ

เนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่ากว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยโอ้โหหนูก็สู้มาเยอะพี่
คำดูถูกดูหมินดูแคลนมาตลอดแต่โชคชะตาก็ไม่เคยทิ้งคนที่มีความพยายาม
เบนก็พัฒนาฝีไม้ลายมือทางการแสดงจนละครสองเรื่องต่อจากนี้จะได้รับบทนำเป็นนางเอก ดีใจ ด้วยดีใจด้วย
ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะเบนเขาเชื่อว่ามาจากพลังมูเตลูของตัวเองค่ะคุณผู้ชม
เรียกว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เคยไปไหว้พระขอเรื่องงานแล้วก็สมหวังดั่งใจ
จากนั้นค่ะโอ้โหพอสมหวังปุ๊บยังไงล่ะเบนก็ตระเวนไปทำบุญตามที่ต่าง
ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ถ้าพูดถึงมูเตลูเบนยกให้นัมเบอร์วันหนึ่งในดวงใจไปเลยจ้า
สู้นะพี่ ก็สู้นะคะ แต่เราก็คิดว่า เราทำทุกทุกบทบาทให้มันเต็มที่ ปีหน้าเป็นปีดวงดีของเวนค่ะ

จนปัจจุบันเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

ขอให้งานเยอะงานปังอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะดาราเนี่ยที่แบบว่าเหมือนจะหายไปจากวงการ
พอเขามูเตลูปุ๊บกลับมาโด่งดังฉายแวว
มีละครให้เราได้ติดตามกันหลายต่อหลายคนที่เราอ่านข่าวนะ

ใช่แล้วก็อยู่ที่ฝีมือด้วยเหมือนกัน นะคะ